คุณผู้ชมครับแก๊งคนร้ายที่จ่อยิงแล้วก็อุ้มชายชาวมงค์ขึ้นรถกระบะหนีไป
ตอนนี้ตำรวจเขาไล่ล่าตัวอยู่นะแต่ว่าครอบครัวเขาสิ
ครอบครัวเขาตอนนี้เนี่ยคือคิดไม่ออกว่ามันเกิดจากเรื่องอะไรแล้วกลัวว่านะครับ
คนที่ถูกอุ้มไปจะได้รับอันตราย จากเหตุลักพาตัวนายเจริญกิจแซ่หล่อ
อายุสามสิบแปดปี คือคนร้ายสี่คนเนี่ย
ใช้รถกระบะอิซูซูดีแม็กซ์สีดำนะครับแล้วก็ขับประกบรถกระบะของผู้ได้รับบาดเจ็บ
มาถึงตรงเขาเหลียงซานตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
จากนั้นกลุ่มคนร้ายนะครับขับรถปาดหน้ารถของนายเจริญกิจ
แล้วใช้ปืนยิงนายเจริญกิจหนึ่งนัดเข้าที่ขาเป็นขาซ้ายนะเจ็บสิครับ
แล้วก็จับตัวนายเจริญกิจขึ้นรถแล้วหนีไป
นางสาววาสนาภรรยาของนายเจริญกิจเล่าบอกว่าสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
ไปรับหมอผีมานะมาที่บ้านน้องสาวเพื่อจะประกอบพิธีตามความเชื่อของชาวมงค์
แต่ระหว่างกลับบ้านเนี่ยนะครับถูกคนร้ายขับรถปาดหน้า
ใช้ท้ายรถของคนร้ายเฉียวหน้ารถของเธอ
สามีก็ต้องหักหลบใช่ไหมแล้วมาจอดข้างทาง
พอลงไปดูความเสียหายเท่านั้นแหละคุณผู้ชมคนร้ายลงจากรถพูดภาษามงค์ด้วยนะ
จากนั้นไม่นานก็ยิงปืนลงพื้นหนึ่งนัดแล้วก็พยายามจะฉุดสามีของเธอเนี่ยนะครับ
ขึ้นรถไปแต่พอสามีของเธอไม่ยอมปั๊บ
พวกนั้นยิงใส่ขาซ้ายเลยหนึ่งนัดแล้วคราวนี้ลากขึ้นรถไป
เธอบอกเธอไม่สามารถช่วยสามีได้เลยเห็นถูกกระชากตัวไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ
แผนล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วก็ได้ค่ะเพราะว่า พอมาถึงตรงนั้นปุ๊บ
เขาเหมือนกับว่าเขาตั้งใจชนให้เราลงตรงนั้นนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะตั้งใจเขาอาจจะวางแผนมาก่อนแล้ว
หนูไม่รู้เลยว่าเขาอาจจะรู้จักกันหรือเปล่าหรือเปล่าแต่สำหรับหนูคือหนูไม่ได้รู้จัก
ซึ่งเธอก็นั่งอยู่ท้ายรถกระบะคันนั้นเธอยังกลัวอยู่เลยครับตกใจอยู่เลย
เป็นห่วงพี่ชายเธอเล่าบอกไอ้ตอนเกิดเหตุนะ
เธอนั่งอยู่ท้ายกระบะกับสามีแล้วลูกสาวสองขวบ
ไม่ได้สังเกตเห็นเลยว่านะครับมีรถคันไหนขับตามมาหรือเปล่ากระทั่งเกิดเหตุขึ้น
ไม่รู้จักผู้ก่อเหตุมาก่อนยืนยันว่าไม่เคยเห็นพี่ชายไปมีเรื่องกับใครที่ไหน
ก็รับจ้างทั่วไปไม่มีศัตรูเนี่ยตอนนี้เป็นห่วงพี่ชายมากครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจสืบสวนภูธรภาคหก
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านอำเภอนครไทยที่พิศนุโลกบอกว่า
พบรถกระบะต้องสงสัยนะคาดว่าจะเป็นรถของคนร้าย
ถูกเผาทิ้งฮะนี่ครับถูกเผาทิ้งแบบนี้อยู่ในป่า
เป็นป่าไผ่เชิงเขากระโปนะครับซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้าน
ห่างจากถนนพิศนุโลกลมศักดิ์ไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะนะครับ
ต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนะครับขับเข้าไปพอไปถึงก็เจอซากรถแบบนี้
คาดว่าคนร้ายเอารถมาเผาทำลายหลักฐานนะครับ
แล้วก็ไม่พบใครในรถนะครับไม่มีผู้เสียชีวิต
ก็เลยได้ประสานพิสูจน์หลักฐานนะครับให้เข้าตรวจสอบหาเบาะแส
ท่านผู้กำกับการสภเขาค้อระบุว่า
ตอนนี้ระบุตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสี่คนที่ก่อเหตุได้แล้ว

ซึ่งจากการสอบปากคำภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทราบแล้วว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการขัดแย้งผลประโยชน์